เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ

ใครเห็นคือไม่รู้จะพูดคำไหนอะโอ้โห
ห้าชีวิตพ่อแม่ลูกไปพร้อมกันหมดเลยค่ะ
แล้วเขาขับมาดีอีกฝั่งถนนหนึ่งด้วยซ้ำ
คุณผู้ชมน่าจะสงสัยว่ารถคันแรกที่เกิดเหตุที่ไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้ว
ข้ามเกาะกลางมาทับรถคันนี้จนเขาตายยกคันเนี่ย

ตำรวจสภกันทรารมพร้อมกับกู้ภัยแล้วก็แพทย์เวรนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบก่อน
พอได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถชนซ้ำซ้อนกันมาแบบนี้
เป็นถนนสายสองสองหกกันทรารมอุบลราชธานีค่ะ
ในที่เกิดเหตุเจอรถสามคัน
รถเก๋งสองคันพังยับมอเตอร์ไซค์ก็พังเหมือนกัน
นี่นี่คือรถของผู้เสียชีวิต

เสียชีวิตห้าศพพ่อแม่ลูกนะคะ

ลูกเนี่ยลูกชายคนโตอายุสิบเก้าปีนั่งข้างหลัง
ลูกสาวคนที่สองที่เป็นเจ้าของวันเกิด
วันเกิดเหตุเลยอายุสิบแปดปี
แล้วก็ลูกคนเล็กอายุสิบสองขวบ
นั่งกันอยู่แบบเนี้ยค่ะ ตายยกคันเลยค่ะ ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดจาก
โตโยต้ายาริสสีขาวคนขับคือนายลิขิตวัยสามสิบปี
ขับมาด้วยความเร็วแล้วไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาหญิงมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศรีสะเกษ
ที่กำลังจะขี่เข้าตัวอำเภอเมืองกันทรารม ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ยาริสคันนี้เสียหลักต่อพุ่งข้ามเกาะกลางแล้วเหินนะคะ
คือลอยอะ แล้วไปฟาดเข้าบนหลังคาของฮอนด้าสีดำที่เขาขับมาดีๆ
ฟาดลงไป เต็มแรงแบบนี้ค่ะ ครอบครัวนี้เสียชีวิตคาที่
ส่วนคนในยาริสสีขาวสามคนบาดเจ็บ
เบื้องต้นอาการปลอดภัยหมดแล้วนะคะ

เบื้องต้นลิขิตไม่มีใบขับขี่นะคะ
และพอตรวจวัดแอลกอฮอล์
ลิขิตมีปริมาณแอลกอฮอล์ สี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ไม่เท่ากันใช้คำนี้ละกันบางคนดื่มแก้วเดียวเมาก็มีบางคนดื่มสิบแก้วค่อยเมาก็มีเหมือนกัน
เราก็ไม่รู้หรอกว่าลิขิตเป็นแบบไหน
แต่ที่แน่ลิขิตไม่มีใบขับขี่

ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตและขับรถโดยประมาทค่ะ
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต เราส่งคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญ

ไปดูหน่อยซิว่าถนนที่เกิดเหตุมันเป็นยังไง นี่พี่อุ๋ยดู
มันเป็นถนนสี่เลนแบบนี้ค่ะแบ่งซ้ายกับขวาสองฝั่งแล้วมีเกาะกลางอยู่
ไปดูเนี่ยโอ้โหชิ้นส่วนรถยนต์ยังกระจัดกระจายเกลื่อนถนนเลยนะคะ
แล้วก็มีการเอาทรายมาเททับคราบเลือดแล้วด้วย
เราพยายามไปหาภาพกล้องวงจรปิดมาก็ได้มาจำนวนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดชาวบ้านก่อนถึงจุดเกิดเหตุไม่กี่เมตร
บ่ายสองโมงนิดจะเห็นรถยาริสสีขาว
ดูนะคะปึ้งไปแล้วนี่ ไปเร็วมากแป๊บเดียวเองเห็นไหมคะ
แต่ถ้าดูแบบจริงเอาภาพจริงแวบเดียวเองกระพริบตาก็เนี่ยดูไม่ทันแล้ว
ไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงโครม
เป็นเสียงชนทีนี้
เนี่ยแล้วมันก็มีอีกตอนนึงนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเห็นว่ายาริสสีขาว
ก็ผ่านไปด้วยความเร็วอีกเหมือนกัน

นี่ไปแล้วเห็นไหมกล้องอีกตัวนึงค่ะ
จะเห็นรถสีดำขับมาตามปกติ รถของผู้เสียชีวิตนะคะ
อันนี้รถนักศึกษาที่โดนชนท้ายนะกับรถคนก่อเหตุพุ่งมาเลยอย่างเร็วนะ
แล้วอีกตัวหนึ่งจะมีกล้องของรถผู้เสียชีวิตคันสีดำที่ขับมา
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุถูกยาริสสีขาวข้ามเลน
มาชนนะคะ นี่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม รถผู้เสียชีวิตขับมาดีๆอะค่ะ
เราได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะคุณนิรันดิ์เธอบอกว่า

เห็นเลยว่ารถเก๋งสีดำหลังคายุบทั้งคัน
ส่วนเก๋งสีขาวเนี่ยหน้ารถเนี่ยทิ่มอยู่ข้างทางค่ะ
ชาวบ้านที่เขาขับตามกันมาก็เลยรีบจอดรถลงมาดูลงมาคุยกัน
ซึ่งคนขับที่ขับตามเก่งสีดำคือเขาเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าเลย
ช็อกมากตื่นตกใจร้องไห้ตลอดเวลา
เขาบอกว่าเขาขับตามเก๋งสีดำมา
แต่แล้วอยู่ก็เห็นเก๋งสีขาวที่ขับมาด้วยความเร็วเนี่ย
พุ่งชนมอเตอร์ไซค์แล้วข้ามเลนมากระแทกใส่รถเก่งดำ
ระหว่างนั้นเนี่ยคุณนิรันดิเธอก็เดินไปดูที่เกิดเหตุ

กู้ภัยคือใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างพ่อแม่ลูกห้าชีวิตออกมาค่ะ
เธอบอกสะเทือนใจจริงๆ แต่เห็นน้อง
เขาด้วยนะคะสงสารมากเลย คือแบบที่เข้าไปดูก็คือแบบว่าไปหมดแล้วไม่แบบว่ามีใครมีแบบมีชีพจรหรือว่า อยู่คารถเลยค่ะไม่ คือแบบทุกคน ไม่ได้มีใครกระเด็นออกมาแต่อยู่บนรถคือเสียหมดแล้ว
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
อยู่ที่อำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ญาติญาติกับชาวบ้านก็เตรียมสถานที่จัดงานศพครอบครัวจันทองค่ะ

คุณพ่อนางเสงี่ยมจันทองวัยสี่สิบสี่ปีคุณแม่

ลูกชายคนโตนายสุภาชัยวัยสิบเก้าปี
ลูกสาวคนรองนางสาวสิริวัลอายุสิบแปดปี

ครบรอบสิบแปดปีหยกเดี๋ยวนั้นเลย
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กเด็กหญิงนารีรัฐอายุสิบสองขวบนะคะ
ซึ่งศพเนี่ยก็เคลื่อนมาถึงที่บ้านเกิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนสักสามทุ่มครึ่งค่ะ
ได้คุยกับคุณตาคุณตาแคร์วัยเจ็ดสิบสามปีนะคะ
บอกว่าวันนั้นน่ะลูกสาวกับครอบครัวมาหาที่บ้าน
แต่พอดีพ่ออยู่ที่นา
ก็เลยโทรหาหลานชายบอกว่าให้มาดูไฟโซล่าเซลที่ติดตั้งไว้หน่อยมันไม่ติด
หลานบอกว่าเออเดี๋ยวต้องไปอุบลกับครอบครัวเดี๋ยวมาดูให้ทีหลังหน้าตา

หลานตากับครอบครัวตายแล้วนะ

คือ ตาเสียครอบครัวไปทีเดียวห้าชีวิตเลยอะค่ะ

ทั้งหลานไปหมดเลยอะ
ตาบอกว่าหลังเกิดเรื่องฝั่งคนก่อเหตุยังไม่ติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบเลยนะ
ตาบอกลิขิตบอกว่าเขาหลับใน

ขอให้เจ้าที่ติดตามให้ด้วยเรื่องนี้นะ
รับผิดชอบก็ต้องปกติอยู่ดีตามกฎหมายนะครับกฎหมายไงทำงั้น ทำตามกฎหมายผม
ไม่รู้จะพูดไงแล้ว ถ้าเปรียบเทียบ ถ้าถ้า ถ้าคิดว่าคนไทยเราใช่ไหม

เขาเองว่าควรทำยังไง
ด้านพี่สาวของคนขับก็คือพี่สาวของนายเสงี่ยม

พี่สาวก็เล่าบอกว่าน้องชายอะ
ขายหมูได้สองหมื่นบาทก็เลยขับรถพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนช่วงปีใหม่
และตั้งใจจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ลูกสาวคนรอง
เพราะเป็นวันเกิดของลูกสาวพอดีเลยวันเกิดเหตุ

ก็เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยใช้อยู่เป็นประจำ

เคยมีหมอดูมาทักน้องชายอยู่เหมือนกันช่วงก่อนปีใหม่

ไปทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางสะดอกเคราะห์ซะนะ

บางครั้งก็บอกว่าเวลาขับรถบนถนน
เห็นเหมือนมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ไม่รู้เป็นวิญญาณหรือเป็นคนยืนอยู่ข้างทาง
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็ต้องคิดว่าเออก็ไม่รู้จะพึ่งอะไรใช่ไหมเราก็พึ่งหลวงพ่อเขาก็บอกมาอย่างนั้นเออเป็นอย่างนั้นเขาก็ให้แก้แล้วก็แก้ไป
แก่แล้วแต่มันก็มันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แม่แล้วถ้าแม่ อยากจะพูดอะไรอยากจะถามอะไรกับคนขับรถเก่งครับคนนี้ พุ่งข้ามมาแม่แม่ ก็อยากถามอยู่ทำไมถึงมาทำให้ครอบครัวของน้องชายเนี่ย
ต้องมาสูญเสียทั้งลูกทั้งหลานทั้งลูกไปอย่างนี้ทั้งน้องไปอย่างนี้
รู้สึกว่าเขาน่าจะมีสติมั่งเนอะขับรถน่ะ
เบื้องต้นนะคะงานศพจะมีการสวดพระอภิษฐรรมทุกวัน
จนถึงวันที่หกนะคะ

ก็จะมีการเคลื่อนศพครอบครัวจันทองไปทำพิธีชาปนกิจตามประเพณีต่อไป
ทราบว่านายลิขิตคนขับยาริสสีขาวที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย

ทีมข่าวเราก็เลยออกตามหานายลิขิตเลย

เขาบอกว่าบ้านเลขที่เนี่ยอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่ที่แปดตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี

ไปตามดูที่หมู่บ้านไม่เจอตัว

ผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่ก็ช่วยสืบค้นจากเอกสาร
ก็ไม่เจอว่าลิขิตอาศัยอยู่ในพื้นที่

ใช่ ลิขิตหายไปไหน

นายยาริสมีคนอยู่ในรถสามคนรวมลิขิตด้วย

โอ้โห แล้วก็แม่
ผมไม่รู้จะพูดยังไงมันน่าเศร้ามากนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาถึงกับร้องไห้ออกมาเลยทั้งที่ไม่รู้จักครอบครัวนี้มาก่อน

กันไม่ได้หรอกนี่หลายท่านก็บอกว่าโอ้โหคนขับ

ได้ยังไงใช่ไหมคะ